มาถึงแล้วครับข่าวด้านหลังฮะ สาวเกตสาวเกตคือสาวที่หมดรักเสี่ยชัดนะครับตอนนี้โอ้โหงานเข้ารัวๆเลยรีวิวเข้านะครับคือเจ้าของร้านที่จ้างไปไลฟ์เนี่ยยังบอกว่าตั้งแต่เปิดร้านมายังไม่เคยมียอดคนดูขนาดนี้มาก่อนเลยเอาไปชมฮะ

ถ้าไม่มีใครเอาเกดเอานะ เอาเก็บไว้ใส่เอง

พูดเก่งมีการการันตีชุดนี้ถ้าซื้อไปแล้วใส่ได้แน่นอน
เมื่อกี้ได้ยินเปล่าเออโอ้ถือว่าแซ่บซีดไม่เบาฮะสำหรับลีลาการขายของน้องเกด
วันดีอายุยี่สิบเจ็ดปี
สาวที่หมดรักเสียชัดที่กำแพงเพชรนะฮะ
เอาหลังตกเป็นกระแสข่าวดังครับล่าสุดงานเข้าปังเลยนะฮะ
ติดต่อให้รีวิวขายสินค้าถ่ายขายเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าแฟชั่นแบบนี้
อยู่ในซอยเกาะแขกจ้างเธอไปไลฟ์
ขายเสื้อผ้าเนี่ยนะฮะแล้วก็กระเป๋าแฟชั่นปรากฏว่าโอ้โหลีลาการไลฟ์ของเธอไม่ธรรมดา
มืออาชีพมากดึงลูกค้าเข้าร้านนะครับ เป็นแสนคนฮะ
ที่เข้ามาดูวิวอะเออนะครับในไลฟ์นะครับมาซื้อสินค้าบ้างมาพูดคุยบ้าง
มาให้กำลังใจบ้างมาเถอะเจ้าของร้านชอบ
แต่ถือเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของร้านค้าเลยนะครับเพราะไม่เคยไลฟ์แล้วมีคนเข้ามาดูเยอะขนาดนี้มาก่อน
เจ้าของร้านบอกว่าเวลาน้องเกดเธอไลฟ์แต่ละครั้งนะคนเข้าดูเป็นแสนแสน
คือยอดวิวปังมากเจ้าเจ้าของร้านเนี่ยยังตกใจเลยครับมาลองฟังเธอดูฮะ รับดีมากเลยค่ะ แบบในติ๊ก
ส่วนน้องเกดนะครับก็บอกว่างานรับจ้างรีวิวเนี่ยเป็นงานถนัดของเธอ
โอมิน่าทำได้ดีนะฮะแล้วก็ขณะนี้มีร้านค้าติดต่อเข้ามาเยอะแยะ
มากมายแต่น้องเกดว่าไงรู้ไหม ขอทำเฉพาะในกำแพงเพชรก่อน ทำไมฮะ

จ้างด้วยนะฮะแต่ว่าคือจะขอพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปเป็นลายไป
ตอนนี้ขอทำใกล้ก่อนในบ้านคือกำแพงเพชรก่อน
ดังมากเลยนะน้องเกดก็คือเสียเสียชัดใช่ไหม

เสียชัดสายเปย์โดนน้องเกดเทก็อาการเป๋ออกนิดหน่อย
แต่ตอนนี้ชีวิตวูฟออนแล้วฮะเดินหน้าต่อไปและชีวิตวูฟออนคือ
ดวงพุ่งงานเพียบขนาดไหนข้างๆคุณณัฐพงศ์พี่อุ๊บวิริยะ
นี่นักปั้นมือทองติดต่อเสียชัดเรียบร้อยแล้วจะเล่นหนังหรือเดินแบบ
แล้วมันจะซ้ำรอยใครหรือเปล่าพอพูดคำว่าซ้ำรอยใครเนี่ย
ท่านไม่ต้องนึกถึงใครนึกถึงคนเดียวที่บ้านกอก
ไปดูอีกทีครับ งานนี้เสี่ยชัชสายเปย์ดังและเฮมากฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่น้อมจิตพลาซ่าบางกะปิกับร้านกอย่านะครับที่
อันนี้ภาพภาพประกอบให้ดูว่าคนนี้เขาติดต่อจริง
คนนี้ก็คือพี่อุ๊บวิริยะพงอาถรรพ์นักปั้นมือทอง
ขอเบอร์เอาเบอร์ของเสียชัดธนสิทธิ์ไปเรียบร้อย
และประสานกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมีงานบันเทิง
คำว่างานบันเทิงเนี่ยเล่นหนงเล่นหนังมิวสิกวีดีโอเดินแบบขายของ
เดี๋ยวจะมีงานเนี่ยหลั่งไหลมาหาเสียชัดฮะ
พี่อุ๊บวิริยะได้ตามรายงานประกาศไว้ชัดเจนแล้วว่า
อุ๊บคุยกับเสียชัดสายเปย์เรียบร้อยแล้วและนี่ใครนะ
เสียชัดสายเปย์ช่องจริงแปลว่าอะไรอะมีช่องปลอม
มีช่องปลอมดังนั้นช่องจริงคือช่องของเสียชัดจริงใช่ไหม
ใช่ฮะเสียชัดเมื่อวานนี้ก็เลยมีการโพสต์
ในช่องเสียชัดสายเปย์ช่องจริงเขาบอกว่าช่องจริงด้วย
เอามากดไลค์กันเยอะๆหน่อยนะพอมากดไลค์เยอะๆแล้วภาพแรกๆที่เสี่ยชัดโพสต์ไว้
คือภาพสาวสวยผมทองคนนี้สุดเซ็กซี่คนนี้ใครอะ
ไม่บอกว่ะไม่บอกแต่เล่นมิวสิกวีดีโอด้วยกัน
เป็นการจำลองเหตุการณ์วันที่โดนน้องเกดเท
และเสียชัดมาเกาะอยู่หน้ารถแต่ตอนนี้เปลี่ยนจากนางเอกเป็นน้องเกด
แต่เมื่อวานนี้บรรยากาศเสียชัดนะมีบรรยากาศเสียชัด
ลองเล่นมิวสิกวิดีโอตัวเองอีกทีหนึ่งฮะ

อารมณ์นี้ก็พุ่งพลาดออกมาแล้วบอกโอ้โหนี่ความดังของเสียชัด
มาจากปรากฏการณ์เกาะหน้ารถหาน้องเกดจริงฮะ

รับไปแล้ว สี่ห้างาน

เสียชัดเป็นพรีเซนเตอร์ไลฟ์ขายกระเป๋า

เนี่ยจ้างเสียชัดไปช่วยขายกระเป๋าฮะยังไม่พอ
เฮ้ยรถมือสองโทษนะฮะรถมือสองยุโรป รถมือสองยุโรปด้วย และเป็นพระเอก เอ็ม วี เอ็ม วี ชื่อเพลงพ่อห้างและพ่อห้างเรารายงานไปแล้วนะ พ่อห้างก็คือพ่อม่ายเมียทิ้งนั่นเอง นะครับตอนนี้เนี่ยงานน้อยๆงานอย่างน้อยเนี่ยมี ค่ะ อ่า ค่ะ
ห้างานที่ว่าไว้ค่าตัวเสียชัดเท่าไหร่ห้าพัน
เป็นอย่างน้อย หรือถ้าคุยกันได้เนี่ยสองหมื่นก็ได้เหมือนกัน เป็นพระเอก เอ็ม วี ด้วยนะครับ

บอกนี่เงินเริ่มจะเยอะแล้วนะถ้าเงินเยอะเสี่ยชัดเปย์สาวใช่ไหมล่ะไม่แล้วเฮ้ยเข็ดเหรออาจจะเรียกว่าเข็ดก็ไม่ได้ส่วนนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าหากมีเงินเยอะๆเดี๋ยวจะเอาเงินไปทำบุญ
กับคนชรา ตอบไม่ได้ว่าทำไมทำไมถึงอยากทำบุญกับคนชรานะครับ
และตอนนี้หัวใจเป็นยังไงหลังจากที่น้องเกดเทเสียชัดไป
หัวใจผมว่างไหม ว่างมีคนติดต่อเข้ามาเยอะ
อยากจะเป็นแฟนเสี่ยชัด เสี่ยชัดบอกใจเย็นน้องตอนนี้พี่ยุ่ง
พี่ยุ่งเพราะว่าพี่มุ่งแต่งาน รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานโอ้โห
มุ่งแต่งานอย่างเดียวมีแต่สาวๆเนี่ยบอกสาวๆรอไปก่อนก็แล้วกัน
ตอนนี้เสียชัดไม่ว่างแล้วจะกลับไปรีเทิร์นกับน้องเกดไหม
เลิกแล้วเลิกเลย เลิกแล้วเลิกเลยชีวิตต้องเดินต่อไป นี่
แม้เกรดจะมาขอคืนดีพี่ก็ไม่เอาแล้วชีวิตต้องเดินต่อ

เสียชัดพูดคำเดียวแซงคิว

คนต้นทางแจ้งคิวแหมจะแซงคิวทำไมล่ะ
และงานเยอะขนาดนี้เสียชัดจะทำยังไง

หัวใจผมว่างไม่ได้ถามเรื่องนั้น
เสียชัดเป็นยังไงงานเยอะขนาดนี้เสียชัดมีผู้จัดการส่วนตัวครับ เฮ้
นี่ระดับเสียชัดต้องใช้ผู้จัดการส่วนตัวเหรองามเยอะจริง
เดี๋ยวแยกร่างได้อันนั้นเป็น งานดั้งเดิม อ๋อ
และเสียชัดบอกเปิดตัวน้องเนธสิริพงษ์สนิท
น้องเนธเนี่ยเป็นผู้จัดการดาวติ๊กต๊อกมาแล้วหลายคน
เนธกับเสียชัดเจอกันแล้วและตอนนี้น้องเนธคือผู้จัดการส่วนตัว
ของเสียชัดเดี๋ยวจะมาบริหารจัดการคิวให้กับเสียชัด
ไม่ต้องห่วงเลยและเส้นทางเสียชัดหลายคนก็บอก
ใช้คำว่าโคตรในใจเหมือนเลยเหมือนคืออะไร
ดังจากดังจากโซเชียลมีเดียแล้วมีคนรักนะฮะ
ตอนแรกก็มีคนรู้สึกสมน้ำหน้าเสี่ยชัดเนี่ยเนี่ย
แก่แล้วไม่เจียมแต่ตอนนี้มีแต่คนเชียร์เสียชัด
เพราะความน่ารักของเสียชัดแล้วมันซ้ำรอยก็คือพี่อุ๊บ
ก็ไปอยู่ในวงตรงนี้อีกเหมือนกันอยู่ในเส้นทางนี้เหมือนกัน
แล้วบอกเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้มันเหมือนมาก แดจาวูไหม
เหมือนไหม มีเหมือนเลยเหมือนลุงพลที่บ้านกกอกเลย แดจาวู
ไปไปมาชาวเน็ตมือไวว่ะ
มือไวขนาดไหนเอาสรีระรูปร่างความความน่ารักของทั้งสองคน
เอามา battle กัน battle กันที่หน้าจอทีวี

ขอบคุณมากชาวเน็ตมือไว

เอาเสียชัดกับลุงพลมา battle กันที่หน้าจอทีวีแล้วฮะ

นี่ถ้าหมอปลาไม่ยุ่งสงสัยจะได้รวมตัวกัน

เออนะฮะเสียชัดกับน้องเกดจบแล้วก็